เคลื่อนไหวของตู่ดิจิทัลกันหน่อยค่ะ
กำลังแบบโอ้ออนไลน์เดือดนะช่วงนี้

เพราะว่าหลังจากที่เดินทางกลับมาจากบราเซลเบลเยี่ยม
ไปประชุมผู้นำเอเชียยุโรปเนี่ยนะคะ
พอถึงเมืองไทยปุ๊บโพสต์เลยค่ะ
ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรา
แล้วสื่อจังหวะหนึ่งก็ไปถามด้วยนะคะ
สัมภาษณ์ลุงตู่นายกประยุทธ์เนี่ยนะคะ

ช่วงที่ท่านไม่อยู่เนี่ยผู้บัญชาการทหารบกท่านให้สัมภาษณ์ด้วยนะ
บอกว่าไม่การันตีว่าอนาคตประเทศไทย

พอถามประโยคนี้จบเท่านั้นแหละค่ะ
คำแรกที่ลุงตู่พูดคือปัดโท

แล้วนอกจากการให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยนะคะ
ท่านก็อย่างที่บอกไปตอนนี้ติดโซเชียลหนักมากเลย

ท่านบอกว่าไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเรา

คุณผู้ชมค่ะภาพนี้แหละสุนัขพันธ์บางแก้วนะคะ
คือท่านไปซื้อมาจากตอนที่ท่านไปทำภารกิจที่พิศนุโลก
ก็เลยซื้อเจ้าหมีตัวนี้มานะ
ส่วนภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์นะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
มอบนโยบายการทำงานให้กับหน่วยงานด้านความมั่นคง
ในการแก้ไขปัญหาดูแลความปลอดภัย
และพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ติดตามแผนงานโครงการปี สองพันห้าร้อย
และความคืบหน้าในคดีสำคัญ
รวมถึงการเยี่ยมเยี่ยนให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวฝากฝั่งการเมืองกันหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่พักเพื่อไทยกันก่อนนี่คนนี้เลย
นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการเลขาธิการพักเพื่อไทย
ยืนยันบอกว่าคือก่อนหน้านี้คุณทักษิณเขาออกมาให้สัมภาษณ์

เชื่อว่าพักที่ยืนอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากกว่าสามร้อยเสียง
ไม่เกี่ยวข้องกับพักเพื่อไทยเพราะไม่ได้เป็นสมาชิก
แต่คงเป็นข้อคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่เคยบริหารประเทศ

ประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองในวันหย่อนบัตรเลือกตั้งว่ารัฐบาลไหน
ระหว่างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคือรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
กับรัฐบาลที่มีอำนาจพิเศษก็คือรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารนะคะ
เดี๋ยววันนั้นแหละประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเอง
ว่าจะเป็นเลือกใครและผลงานใครดีกว่า
เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย

ค่ะก็บรรยากาศการตอบรับ
หลายคนก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
คุณอภิษฎยืนยันถึงเหตุผลที่ต้องกลับมาเป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์อีกครั้ง
บอกว่าเพื่อสารต่อนโยบายที่ยังคงคั่งค้างไว้
รวมถึงนำทีมรักสมัครเลือกตั้งสอสอให้ครบทั่วประเทศ
ส่วนที่มีอดีตสอสอบางคนโดนดูดบ้างย้ายพักบ้าง
เรื่องนี้ทางพักก็พบว่าเป็นปัญหาของเขาเป็นสิทธิ์ของเขา
ส่วนปัญหาการเลือกตั้งที่จังหวัดชนบุรีทุกครั้ง

ซึ่งแต่ละครั้งก็เคยทำสำเร็จมาแล้ว
ครั้งนี้ก็มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปค่ะ
ปิดท้ายที่พักรวมพลังประชาชาติไทยกันหน่อยนะคะ
ก็มีการจัดประชุมแก่นำผู้ร่วมก่อตั้งพัก ยี่สิบ จังหวัดภาคอีสาน

เพื่อกำหนดแผนยุทธศาสตร์การเลือกตั้งสอสอพักพื้นที่ในภาคอีสาน
โดยมีทันตแพทย์สุภพล เอี่ยมเมธีวี ผู้ร่วมก่อตั้งพรรค
ยืนยันว่าพักไม่เคยไม่เคยบอกเลยนะ
ว่าจะร่วมทำงานกับพลเอกประยุทธ์
แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี

และมีการยอมรับในหลักการของพัก
อันนี้ก็สามารถร่วมงานกันได้ก็คือไปด้วยกันได้นะ
บรรยากาศมันเริ่มกลับมาคึกคัก
จำได้หรือเปล่าว่าเลือกตั้งครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
กี่ปีแล้วลืมไปแล้วเจ็ดปีแล้วมั้งนะฮะรอดูกันต่อไป